คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของปัญหาเกษตรกรกันหน่อย
ตอนนี้ราคาปาล์มตกต่ำมากนะคะเหลือกิโลกรัมละสองบาทเท่านั้นเอง
ภาครัฐจำเป็นต้องหามาตรการในการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือการขอให้เอกชนเนี่ยช่วยรับซื้อปาล์มในราคาที่สูงกว่าตลาด
นางสาวชุติมาบุญยประพัฒนศรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่า
หารือกับเอกชนที่เป็นเจ้าของโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มแล้ว
และกำหนดให้รับซื้อผลผลิตปาล์มดิบจากเกษตรกรในราคาที่สูงกว่าตลาด
จากกิโลกรัมละสองบาทสี่สิบสตางค์เป็นสามบาทยี่สิบสตางค์
เพื่อนำมาสกัดเป็นน้ำมันปาล์มดิบส่งให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
หรือว่ากฟภค่ะ ตั้งเป้าเอาไว้นะคะว่าจะสามารถดูดซับปริมาณปาล์มดิบ
ที่ล้นตลาดลงได้ราว หนึ่งแสนหกหมื่น ตัน ซึ่ง
ซึ่งอันนี้ก็เป็นราคาที่พี่น้องเกษตรกรก็เรียกว่า อยู่ได้พออยู่ได้นะคะ
จะไม่ใช่ราคาที่เขาอยากเห็นหรอกแต่ว่าในสถานการณ์ที่ปลามันล้นโลกขนาดนี้
บาทยี่สิบ สามบาทถึงสามบาทยี่สิบ ก็เป็นราคาที่จะต้องช่วยกันนะคะ
เป้าหมายให้มันถึงให้ได้แต่ตอนขณะนี้มันยังดึงขึ้นมาไม่ได้
นอกจากนี้ผู้ประกอบการก็เสนอให้ดูดซับน้ำมันส่วนเกิน
ซึ่งระหว่างนี้อยู่ระหว่างรอผลการศึกษาของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะ
โดยมีเป้าหมาย หนึ่งพัน สถานีในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้